ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้มีความคืบหน้าแล้ว

แล้วจู่ก็ถูกพาตัวส่งโรงพยาบาลไป

มีที่มาที่ไปยังไงพี่เสกป่วยจริงหรือเปล่านะคะ

ภรรยาเก่าภรรยาใหม่รวมไปถึงลูกชายคนโต
ก็คือน้องเสือเศรษฐกาลเนี่ยนะคะ
เขาออกมาเปิดใจเลยถึงการร่วมมือกันหาทาง
ที่จะให้รถพยาบาลเข้าไปรับตัวพี่เสก
เพื่อไปรักษาอาการป่วยด้วยโรคไบโพล่า
ในที่สุดก็ได้รับการรักษาสำเร็จ
หลายวันก่อนแล้วก็คือนำตัวส่งโรงพยาบาลสำเร็จนั่นเอง
โดยคนใกล้ชิดที่สุดอย่างคุณอีฟอภิษยา

เป็นคนที่ใกล้ชิดกับพี่เสกที่สุดเลยช่วงหลังนี้
เธอก็ยอมรับว่าตัวเองกลัวมาก
คิดว่าพี่เสกป่วยจนถึงขั้นสุดแล้ว
เออก็เลยปรึกษาทุกคนที่จะหาทางพาพี่เสกไปรักษา

ที่บ้านของพี่เสกเองเนี่ยไม่ค่อยได้มีรายรับเข้ามาเลยด้วยนะ
เบื้องต้นก็ทราบอยู่แล้วว่าเขาเป็นโรคไบโบล่าเนี่ยค่ะ
แต่ก็ไม่ได้หนักเท่าแบบที่แบบพีคสุดก็คือตอนที่ไลค์นี่แหละค่ะ

ก็มาเห็นที่แบบน่ากลัวคือตอนที่ร้องไห้ผ่านไลน์นี่แหละค่ะ
ก็ไปตามเก็บมีดเก็บอะไรเก็บ
ก็คือเหมือนเขาไปหาหมอครั้งสุดท้ายค่ะเมื่อปีที่แล้ว
แล้วหมอเขาบอกว่าเขาก็ใกล้จะหายแล้วอะไรอย่างนี้
แล้วตั้งแต่นั้นเขาก็เลยไม่ได้ไปหาหมออีกเลย

คราวนี้ไม่มีเราก็ไม่รู้อัปเดตเหตุการณ์
ไม่รู้อะไรเขาเป็นยังไงเขาทำอะไรอยู่ข้างในอะไรอย่างนี้
ยอมรับว่าเครียดนะคะเพราะแบบก็ไม่ได้คุยกับใครเลยอะค่ะ

เพราะว่าหนึ่งก็คือบางทีถ้าเราคุยกับโทรศัพท์

ส่วนน้องเสือลูกชายเนี่ยก็เล่าแผนการในการพาตัวคุณพ่อส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ฝากขอโทษทุกคนด้วยที่เคยถูกพี่เสก

ด้านอดีตภรรยาอย่างคุณการวิพากร
เขาก็เชื่อนะว่าโอกาสหายมีนะ
ถ้าเกิดมีวินัยในการกินยาแล้วก็ต้องพบหมอไปตลอดด้วยนะคะ
ส่วนสถานะทางการเงินเนี่ยพี่การบอกว่าไม่ทราบเลย
แต่คิดว่ามีปัญหาแน่นอนเพราะว่าช่วงนี้ไม่รับงานแล้ว
แล้วก็ยังไม่ได้ส่งเงินให้ครอบครัวมานานแล้วด้วย
รถตู้ใหญ่บอกว่าเป็นมูลนิธิ
ว่ามามาบริจาคของอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ใช่เออเสร็จแล้ว เอ่อยามก็โทรไปหาพ่อทางไลน์เขาก็บอกให้เข้าเข้าไปแล้วก็ อ่าเสร็จแล้วก็เป็นทางพี่อีฟจัดการเขาชอบคิดว่าตัวเองสบายดีตัวเองไม่มีอะไรแต่ว่า แต่ว่าความจริงแล้ว เอาเงินบริจาค
โพล่าที่เขาเป็นตอนนี้มันหนักระดับแบบแย่เลยครับ
คือไบโพล่ามันมีเขาบอกมีสามระดับครับก็คือหนึ่ง สอง สามเขาอยู่ระดับสุดท้ายระดับที่สาม

เป็นโรคจิตเลยครับเป็นแบบอยากจะทำร้ายตัวเองอยากจะฆ่าตัวตายมันไม่ถึงนั่น
แต่ว่าหมอบอกว่าถ้าไม่รักษามันเป็นถึงโรคจิตได้
ตอนนี้ผมเป็นเจ้าของคนไข้ครับผมเซ็นได้อย่างเดียวว่าเขาออกมาได้ตอนไหน
อะไรแบบนี้เขาอยากทำอะไร ผมก็ต้องรู้ทุกอย่างอยู่แล้วครับ
โอกาสที่จะหายเป็นไปได้สิคะถ้าเขามีวินัยในการกินยาแล้วก็พบแพทย์ตามนัด
แต่ว่าโรคนี้ขอบอกว่ามันต้องพบแพทย์ตลอดชีวิตนั่นแหละหายไป
ตั้งหลายเดือน คือคือไม่สามารถทำธุรกรรมอะไรตอนนี้ได้
เขาก็ทำได้แต่ว่าคืออารมณ์เขาแบบแปรปวน
ก็ยังไม่มีแผลอะไรก็ต้องปรึกษาหมอก่อนนะคะว่า หมอเขาจะแนะนำให้ทำอะไรยังไงบ้าง
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมองเราว่าหวังดีหรือหวังร้าย
เมื่อวานโทรเช็คที่โรงพยาบาลไม่มียาเสพติด
การคิดว่าการไม่รู้นะแต่ว่าการคิดว่าเขาไม่ได้รับคอนเสิร์ตมาเป็นปีแบบนี้
ก็คงครึ่งปีเกือบปีอย่างนี้ก็คงกระทบบ้าง
ถ้าเกิดพี่เสกมีวินัยในการส่งเสียลูกมันก็ไม่เหนื่อยสำหรับเรา
เราก็เหนื่อยน้อยอันนี้มันเหมือนจะเหนื่อยเพิ่มขึ้นหลายเท่า
ตอนนี้เข้าใจแต่ถ้าออกมานะยังไม่จ่าย
ตอนนี้นะคะทางครอบครัวก็ต้องดูแลเรื่องของวิธีการดูแลรักษาแล้วเดี๋ยว
ต้องปรึกษากับทางทีมแพทย์อีกครั้งว่าจะมีการดูแลรักษายังไงเพื่อที่จะหายจากโรคไบโพล่านี้นะ
ถ้าอีกนิดนึงถ้าเกิดว่าไม่มาพบคุณหมอเนี่ย
อาจจะถึงขั้นเป็น โรคจิตได้อาจจะถึงขั้นทำร้ายตัวเองได้ ใช่
แต่ว่าตอนนี้ยังควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้อยู่นะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวสุขพิมายกันด้วยนะคะ